มาดูเรื่องราวของชายวัยสามสิบสามปีที่อุดรธานีคนหนึ่งที่เขาตัดสินใจกินยาฆ่าแมลงฆ่าตัวตาย ค่ะ
มันก็มีหลากหลายเหตุผลนั่นแหละแต่ว่าส่วนหนึ่งคือเรื่องของเกมออนไลน์
อันนี้มี แต่อีกเยอะแยะไปหมดโดยเฉพาะในประเทศไทยที่เขาเล่นกันโดยที่มันไร้การควบคุม อืม
แล้วหนึ่งในนั้นของการเล่นเพื่อสนุกสนานเนี่ยคุณเดี๋ยวมาสอน
คนที่เล่นเนี่ยถ้ามีตัวดีมีอาวุธเด็ดเขาซื้อขายแลกเปลี่ยนกัน

หรือว่าถ้าไม่ไม่ซื้อขายแลกเปลี่ยนก็ไปซื้อจากบริษัทเกมอะไรพวกนี้ได้
บางคนเขาก็เลยซื้อตุนไว้เก่งกำไร
ใช่นะเนี่ยเป็นสาเหตุหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ
คือตำรวจสพนาขาที่อำเภอเมืองอุดรธานีได้รับแจ้งว่า
มีผู้ที่กินยาฆ่าแมลงเสียชีวิตในบ้านพักหลังหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลนาขานะฮะก็ไปตรวจสอบ
ผู้ตายชื่อนายวรคิสคงตระกูลอายุสามสิบสามปีนะครับ
เสียชีวิตอยู่บนที่นอนหน้าโต๊ะวางคอมพิวเตอร์
กลางห้องโถงชั้นล่างของบ้านข้างข้างศพมีขวดยาฆ่าแมลงแบบน้ำนะ
ตรวจสอบข้างในขวดยาเนี่ยเหลือยาสักครึ่งขวดนะครับ
แล้วก็มีแก้วเปล่าด้วยที่หูของผู้ตายก็มีลำโพงแบบหูฟังที่ต่อเชื่อมกับโทรศัพท์มือถือ
มีพัดลมอีกสองตัวยังเปิดทำงานปกตินะครับ
โดยรอบบริเวณบ้านแล้วก็ที่ร่างกายของผู้ตายไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือถูกทำร้ายนะครับ
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสองถึงสามชั่วโมงก่อนที่จะมาพบศพ
ซึ่งจากฤทธิ์ของยาฆ่าแมลงตามที่เจอเนี่ย
ยังทำให้เล็บมือแล้วก็เล็บเท้ารวมทั้งริมฝีปากของผู้ตายนั้นเขียวช้ำเลย
ป้าของผู้ตายบอกว่าผู้ตายไม่มีครอบครัวนะครับ
เป็นลูกชายคนโตของน้องสาว
ที่มาเปิดแผงขายเนื้อหมูในตลาดที่จังหวัดชุมพร
หลังแต่งงานกับสามีที่เป็นคนภาคใต้ ส่วนผู้ตายเองก็เป็นหลานมีนิสัยไม่ค่อยชอบพูด
ชอบเก็บตัวแต่ไม่เคยมีเรื่องมีราวกับใคร
แต่ก็ชอบเอาแต่ใจตั้งแต่เด็กแล้วนะครับมีนิสัยเอาแต่ใจตัวเอง
ช่วงหลังหลานชายติดเกมออนไลน์มากแล้วกำลังจะเรียนจบระดับปริญญาตรีแล้ว
วิชาคอมพิวเตอร์ด้วยนะ เรียนมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่กรุงเทพ
แต่ตอนนี้ยังไม่จบเนื่องจากยังติดอยู่หนึ่งวิชายังค้างอยู่
เมื่อสองวันที่ผ่านมาหลานชายพูดเป็นลางบอกว่าไม่อยากอยู่แล้ว
แล้วก็เอานกแก้วที่เลี้ยงเอาไว้ ไปฝากสามีของคุณป้า
แล้วก็ซื้อถุงมือยางมาสองห่อเอามาเตรียมไว้บอกว่าจะเตรียมไว้ก่อนตาย
บอกว่าหากตัวเองตายนะญาติญาติเนี่ยให้สวมถุงมือก่อนนะ
ก่อนจะมาจับต้องศพของตัวเองเพราะเดี๋ยวจะได้รับอันตราย
จากยาพิษที่ดื่มเข้าไป นี่ป้าบอกว่าหลานพูดแบบนี้
ก่อนเกิดเหตุสักสี่เดือนก่อนหน้านี้ น้องสาวก็คือแม่ของผู้ตายเนี่ย
แม่ของหลานเนี่ยที่อยู่ที่ชุมพรที่ไปขายหมูอยู่ที่นั่น
กับสามีที่เป็นคนใต้ได้พาหลานชายมาฝากไว้อยู่ที่บ้าน
ที่อุดรธานีกับป้า แล้วก็ให้เงินลงทุนให้เงินลูกชายสี่แสนบาท
ลงทุนเพราะเห็ดฟางขายอืมหลานก็ทำอยู่สักพักนึง
แล้วก็เลิกทำเพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกหนัก
แล้วก็เอาเงินที่เหลือไปซื้อเหรียญคอยในเกมออนไลน์
ซื้อตัวละครเอาไว้ขายเกรงกำไรซื้อขายแลกเปลี่ยน
ช่วงแรกแรกก็ได้กำไรดีแต่ช่วงหลังเห็นหลานบ่นว่าขาดทุน
แล้วก็เสียเงินไปจนหมดเลยสี่แสน โดยให้เหตุผลว่า
เนี่ยเงินทุนมันน้อยสู้รายอื่นเขาไม่ได้ ค่ะ
เมื่อต้นเดือน แม่ของหลาน เดินทางมาหาที่บ้าน
หลานก็เลยขอเงินแม่อีกสองล้านบาท
ขอสองล้านบอกว่าจะเอาไปลงทุนในเกมออนไลน์
แต่แม่ไม่ให้แม่บอกว่าถ้าจะเอาไปทำสวนทำไร่เนี่ย
แม่ขายที่ดินที่ชุมพรให้เลยเอามาลงทุน

ผู้ตายก็เลยไปเอายาฆ่าแมลงที่สั่งซื้อจากอินเทอร์เน็ตสองขวด
เอามาขู่แม่ว่าถ้าไม่ให้จะกินให้ตาย
สุดท้ายแม่ก็ไม่ให้ แล้วหลานก็กินยาฆ่าแมลงฆ่าตัวตายจริง
กติเพิ่นเป็นคนเอาอ่าเอาแต่ใจบ่หรือจั่งใด
สันนิษฐานว่าสาเหตุก็มาจากความน้อยใจที่ของเงินแม่แล้วไม่ได้นี่แหละครับ

สองล้านเนี่ยแล้วก็ซื้อยาฆ่าแมลงเตรียมไว้อยู่แล้ว
แม่ไม่ให้จริงก็เลยดื่มเพื่อฆ่าตัวตายนะครับ
โดยยาฆ่าแมลงที่ผู้ตายซื้อมาเนี่ยมันมีฤทธิ์ร้ายแรงมาก
คือถ้าใครกินเข้าไปเนี่ยเสียชีวิตได้ภายในห้าถึงสิบนาทีนะ
ถ้าดื่มเข้าไปเยอะก็เสียชีวิตเร็วอย่างนี้ดื่มไปครึ่งขวดนะครับ
ทางญาติก็ไม่ติดใจสาเหตุการณ์ตาย